ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เพลงฮิตของคุณผู้ชมที่มัน
ติดหูนี่นะคะมาแล้วลูกจ๋าชุด โกโกวา ที่หนู อยากได้ เออถ้าเพลงเดียวกันกับพวกเราแล้วแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะไปดูกับแก๊งนี้กันหน่อยเลยเขานำทีมเล่นใหญ่มาเลยค่ะพี่นุ้ย ชุดโก โกวา ที่หนูอยาก ได้
จิรานะฮะจะฮาจะเป็นยังไงไปติดตามกันในช่วง

มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาฮามาซื้อนี่ดา
โอ้โห หลอนติดหูข้ามวันข้ามคืนใครก็ได้ช่วยเอาเพลงนี้ออกจากหัวฉันที
ปะโถพูดไม่ทันขาดคำคุณค่ะ คนไทยเป็นคนตลกไง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ออกสเต็ปให้เมื่อย
เล่นชุดฮันบกมาเต็มยดขนาดนี้
ที่นี่เกาหลีหรือเมืองไทยโอ้เล่นใหญ่กันจริง
พ่อคุณแม่คุณเอ๋ย เจาะแจ๊ริมจอ
เขาบอกจริงว่ามันเรียกว่าชุดมุงกูฮวา
แปลว่าแบบดอกชะบากำลังบานสะพรั่งแล้วอะไรอย่างนี้

มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้

จริงมันติดหูติดมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย